แต่งตัวขนาดนี้นะ เลย
ไปเข้าทางไงเอาตับนี้ไปเข้าทางบนเตียงพอดีโดนเอาคืนเลย
อันลุย ลิโอเนลเมสซี่ คริสเตียนพูลิซิช มินามิโนะ คริสเตียนเอริกเซน เซสกรามี่ ฮัสซันอัลเฮดอสของกาตาร์ ไบอันลุยของคอสตาริกามาโกเซนโซอ้าว
พี่บอกแล้วเนี่ยเขาเป็นคนร้าย
เนี่ยข้ารักเจ้านี่ขนาดโทษนะนี่ขนาดรักนะ
รักแล้วใช่ไหมเนี่ย เออแต่แต่ตอบแล้วนะ แต่เขาตอบไปแล้วนะ

ปกติ นาน มากกว่าจะแตก ใช่ อืม
วันนั้นปั๊มกันปอดแห้งยังไม่ได้เลยอะ อะคุณสนุกแพ้ใช่ไหมคะ
เออก็ต้องเล่นพอแล้ว เออ ตัวเหรอมาครบ

อะ เหมือนเคยทำแฟนให้แต่งหน้า
เออเอาอะไรครับพี่ อ๋อ โอเคโอเคโอเค อ๋อนึกว่าเขาเรี อ้าว เอาละ
ยังไม่ได้ทำเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใช่ใช่โอเคโอเค เมื่อกี้เมื่อกี้โมคะ
อะไร อ๋อโอ เคโอเคเอา ใหม่ ไม่ใช่ไอ้ แปะไม่ใช่ เออ ข้างนี้ข้างนี้ ใครประเด็นคือใครเรียก แปะแปะหันข้างข้างไหนอ๋อ โอเค เออ ไอ้รับค่าตัวเมื่อไหร่อะรับเลยเหรอ ต้องต้องข้างไหนคะ

ไปลบให้ไม่ต้องกลัว ทำขนาดนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องทำขนาดนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องเออ โอ้ยพอแล้ว เอ้ายังไม่ได้ทำเลย อะมา

มีแต่คนรักน้องเนาะ เออเอาเลย

ไม่แต่มันไม่น่าผงเผ็ดอะไรมากหรอมั้ง

ปกติกินวาซาบิไหมอะ เอาถามไม่พูดยิงอีก เออเออ
อย่ากั้นหายใจ เผ็ดไหมเผ็ดไหม กระจอกพูดแล้วกระจอก
มะนาวช่วยใครมาใคร ถึงกล้า